ออกมาประกาศว่ากำลังจะเป็นคุณพ่อป้ายแดงแล้ว
เพราะว่านุ่มบี้เขาออกมายืดอกรับแบบแมนไปเลยว่า
ตอนนี้แฟนสาวอย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ตั้งคันได้สิบสัปดาห์แล้วค่ะ
ซึ่งก็ออกมาเผยอีกด้วยนะคะว่าทั้งคู่นั้นได้มีการทำพิธีมั่นกันแบบเงียบไปแล้ว
กลางความยินดีของครอบครัวทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
นักร้องหนุ่มหน้าตีบีทัศภาคและนางร้ายไซมินิกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
เป็นคู่รักที่สร้างจุดสนใจให้กับแฟนในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์รูปคู่พร้อมคำบรรยายสุดหวาน
รวมไปถึงการทำเซอร์ไพรส์วันเกิดอย่างอลังการ
ล่าสุดก็ประกาศข่าวดีในเดือนส่งท้ายปี
เมื่อฝ่ายชายออกมายืดอกรับว่าแฟนสาวกำลังตั้งคันเป็นเวลาสิบสัปดาห์
หลังจากที่ทั้งคู่ตกปากรับคำคบหากันในสถานะคนรู้ใจ
เมื่อวันคล้ายวันเกิดของสาวกุ๊บกิ๊บในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ซึ่งหนุ่มบี้เผยว่าครอบครัวของทั้งสองฝ่ายรับรู้และแสดงความยินดี
โดยได้มีการมั่นไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคม
ทั้งนี้เจ้าตัวไม่ขอพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติม
เพราะจะจัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์หน้า
และเชื่อว่าแฟนคลับของทั้งสองฝ่ายจะเข้าใจและยอมรับในข่าวดีครั้งนี้ค่ะ บี้เองก็เพิ่งทราบเพิ่งทราบไม่กี่วันนี้เอง แต่จริงๆ อยากจะมีเซอร์ไพรส์ให้กิฟก่อนนะครับ นั่นก็คือขอแต่งงาน วินาทีที่ทราบ น้ำตาไหลครับ
มากทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่ ผมว่ามันลิขิตมาอยู่แล้ว
ทุกคนยินดีนะฮะรวมทั้งครอบครัวทั้งสองฝ่ายและ บริษัท
เราทั้งสองฝ่ายมั่นกันมาสักพักแล้วนะครับ
และสิ่งที่วันนี้เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่ดี

แล้วก็เดี๋ยววันแถลงข่าวเราจะพูดทุกอย่างให้กับทุกคนได้รู้